คุณผู้ชมครับดูเรื่องของสิ่งของที่เราลืมเอาไว้บนรถแล้วมันก็ระเบิดตู้มออกมา
ถ้าเราคิดถึงเรื่องนี้ต้องคิดถึงโทรศัพท์มือถือ

ขวดเครื่องดื่มซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอัดลงอัดลมอะไร

เดี๋ยวไปดูนะฮะภาพที่เกิดเหตุนะฮะนี่ครับ
เราต้องขออนุญาตเบลออะไรยี่ห้อไว้หน่อยเพราะว่า เขาคงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรของเขาเลยนะฮะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยปัญหาต้องรอการตรวจสอบต่อไปนะครับ
แต่อยู่ดีเนี่ยมันระเบิดตู้มออกมานะครับ
แล้วก็ทำให้กระจกรถ นี่ฮะ ด้านหลังเนี่ยมันมันแตกลักษณะเป็นเม็ดข้าวโพดอย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับ

ซึ่งเจ้าของรถบอกว่ามันมาจากแรงระเบิดของเครื่องดื่มขวดหนึ่งนะครับ
ผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
เฟซบุ๊คของเขาเนี่ยชื่อโอเมจิโฟนภูเก็ตนะฮะ
โพสต์ภาพนี้เอาไว้นะครับแล้วบอกว่าเครื่องดื่มชนิดนึงนะ
เป็นเครื่องดื่มหรือว่าระเบิดพลีชีพเนี่ยลืมไว้ในรถหกวันนะฮะ
เขาลืมไว้หกวันบอกว่าจอดอยู่ในบ้านยืนยันว่าไม่โดนแสงแดด
แต่เนี่ยครับมันก็ระเบิดแล้วกระจกหลังนี่แตกเลยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็ประหลาดใจบอกว่าเอ๊ะเครื่องดื่มชนิดแบบนี้เนี่ย
เอาละมันเป็นขวดแก้ว นะแต่มันจะมีแรงอัดขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ
มันไม่ได้อัดลงอัดลมอะไรนี่ตามที่ทราบกันเนี่ยนะครับ
ที่ซื้อมากินมาดื่มกันเนี่ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
บางคนก็บอกว่าก็เคยเจอ ค่ะ เคยมีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้
หลายวันอยู่ดีมันก็มีแรงอัดแล้วก็ตู้มออกมานะครับ
เราสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์นะฮะนายอภิเชษทองเขียว
บอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเอารถไปส่งลูกสาวเรียนพิเศษ
แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มวางไว้ท้ายรถ แล้วก็เอารถมาจอดไว้ที่เดิม
แต่มีมีไปซื้อเครื่องดื่มนะแล้วก็วางไว้ท้ายรถแล้วเอามาจอดที่เดิม
ไปยี่สิบสองพฤศจิกายนนะฮะวันอาทิตย์นะครับ
ก็ที่ที่จอดเนี่ยเป็นพื้นที่ระหว่างอาคารพาณิชย์สองหลังแต่ยืนยันว่าอยู่ในร่ม
วันนั้นน่ะ ลืมเครื่องดื่มไม่ได้เอาลงจากรถแล้วก็ไม่ได้ไปเอารถมาใช้งานอีกเลย
เนื่องจากลูกสาวปิดเทอม ก็ผ่านมาถึงเที่ยงครึ่ง วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะฮะ
ถึงไปที่รถ หกวันนะครับก็จะไปส่งลูกสาวเรียนพิเศษตามปกติ ค่ะ
พบว่านี่ฮะฝากระจกกระโปรงหลังนี่มันแตกลักษณะคล้ายกับร่องรอยการทุบหรือว่างัดกระจก
ทีแรกไม่กล้าเปิดดูคิดว่าโจรแน่ๆคนร้ายแน่ๆนะครับเดี๋ยวจะเสียรูปคดีกระทบต่อหลักฐาน
ก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านก่อนนั่งดูอยู่หลายชั่วโมงก็ไม่เจอใครมาเปิดรถนะสุดท้ายอะ
เปิดก็เปิดก็เลยไปเปิดดูนะครับก็เจอเครื่องดื่มที่ลืมไว้หนึ่งขวดมันระเบิด นี่ฮะเขาบอกว่าแรงระเบิดมันก็แรงอะ
เท่าไหร่
ซึ่งเจ้าของรถบอกว่าเขาก็ยังไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ

จะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้หรือว่าจะทิ้งไว้นาน
ไว้นานแล้วเครื่องดื่มมันบูดมันเสียมันเน่าหรือเปล่า
แล้วมันก็มีก๊กมีแก๊สในตัวอะไรขึ้นมาหรือเปล่า

เตือนกันเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันเพราะว่าหลายคนคงจะทิ้งน้ำทิ้งของทิ้ง
อะไรเอาไว้ในรถเยอะอะนะ ใช่ ก็เป็นว่าอย่าไปลืม

ควรทิ้งไว้ตากแดดร้อนในรถอะไรอย่างนี้
ไปวางทิ้งเอาไว้เนี่ยมันโอ้โหโดนความร้อนเข้าไปนี่ระเบิดได้นะครับอืม ต้องเตือนกัน